หมูเนื้อแดง๑๔๐บาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์นะคะ ห้า บาทต่อฟองค่ะ มาดูราคาของอาหารทะเลกันหน่อย ปลากระพงขาว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม
กุ้งแชบ๊วยนะคะสามร้อยสี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะหมึกกล้วยสองร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็หอยแครงก็อยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ